นี้ค่ะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะเรื่องนี้เรามีข้อมูลมาจากเพจเส้นได้นะคะ
คุณยายท่านหนึ่งอายุเก้าสิบกว่าแล้วคุณยายติดโควิดสิบเก้าครับ
ลูกสาวก็ติดโควิดสิบเก้าแล้วอยู่กันสองคน ลูกสาวเสียชีวิตคุณยายไม่รู้
คือนอนเฝ้าศพลูกสาวอะค่ะจนเพจเส้นได้เขาเข้าไปช่วยนะคะ
ไม่บอกคุณยายนะว่าลูกสาวเสียชีวิตกลัวคุณยายไม่มีกำลังใจในการรักษาตัว
ครับ ทางเพจเนี่ยนะคะอาสาของเพจเส้นได้เนี่ย
เขาช่วยหมดเลยพาคุณยายไปรักษาจัดการเรื่องงานศพของลูกสาวให้
คุณยายรักษาหายแล้วค่ะ หายจากโควิดสิบเก้าแล้ว
กลับมาอยู่บ้านแล้วนะคะเรื่องราวนี้นะคะ
เฟซบุ๊กของทีมงานเพจเส้นได้เขาโพสต์เอาไว้เนี่ยรูปภาพเนี้ย
คุณยายวันนะ สีหน้าสดชื่นแล้วนะคะ แล้วก็มีข้อความบอกว่า
จำคุณยายที่หลอกให้ไปรักษาตัวตอนที่ลูกสาวยายเสียชีวิตในบ้าน
หลอกเพื่อที่เราจะได้จัดการศพไม่ให้คุณยายสะเทือนใจ
ตอนนี้คุณยายหายจากโควิดกลับมาบ้านแล้ว
แกดูสดชื่นกว่าเดิมมาก
เรื่องราวของคุณยายค่ะทางกลุ่มเพจเส้นได้เขาไปช่วยเหลือ
คุณยายอายุเก้าสิบสองค่ะคุณผู้ชมนั่งเฝ้าลูกสาวอายุห้าสิบ
ป่วยเป็นโควิดสิบเก้าก็อยู่ที่พื้นบ้านแล้วอาการก็ไม่ค่อยดี
ทางกลุ่มเส้นได้เขาเอาเครื่องออกซิเจนไปให้
แต่ลูกสาวคุณยายเสียชีวิตในบ้านเมื่อยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม
พาคุณยายให้ไปรักษาก่อนที่โรงพยาบาลบุษราคำ

ตอนนั้นคุณยายไม่รู้จริงว่าลูกเสียชีวิต
แต่อย่างที่บอกว่าคุณยายรักษาอาการโควิดสิบเก้าหายแล้วกลับมาแล้ว

รู้ว่าลูกสาวเสียชีวิตแล้วแต่ว่าคุณยายกำลังใจดีจริง
วันนี้ทีมข่าวของเราไปเจอกับคุณยายมา
คุณยายวันนะพุ่มแจ่มอายุ
มารักษาตัวต่อที่บ้านตั้งแต่หกสิงหาคม
ลูกหลานก็มาช่วยกันนี่ค่ะ
คุณยายแข็งแรงเดี๋ยวดูนะคะ
คุณยายก็พยายามจะโชว์นักข่าวว่ายายแข็งแรง
ตอนนี้มีลูกหลานมาช่วยดูแลแล้วด้วย
หลานสาวค่ะคุณวรนุษย์ค่ะบอกว่า

ตอนนี้คุณยายยังนั่งไม่ค่อยได้นะคะ
คุณยายยังนอนแบบนี้เพราะว่ายังเหนื่อย

ลูกสาวคุณยายเสียชีวิตไปแล้ว
แต่คุณยายกำลังใจดีมากค่ะ

รักษาตัวอยู่ที่ไหนลองถามเขา

เขาบอกรู้รู้ตั้งแต่วันนั้นแหละ

ตอนนี้เหรอยายก็กลับมา

แล้วก็ยายไม่สามารถลุกนั่งได้

ไม่ได้กินอาหารอะไรอย่างนี้

เหมือนแกยังเหนื่อยอยู่ อืมเรื่องราวของคุณยายก็ถือเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นๆด้วยนะคะคุณยายอายุเก้าสิบสองติดโควิดสิบเก้ารักษาหายนะคะกลับมาแข็งแรงขึ้น เป็นคุณยายอีกหนึ่งท่านนะที่ว่าหายป่วยกลับบ้าน นะฮะทุกผู้ชมครับ ใช่ค่ะ